มาดูกันต่อคู่นี้ไม่รู้จะคุกเข่าขอแต่งงานกันหรือเปล่า
ไปเจอน้องใหม่ดาวิกาในรูปแบบโอ้โหสวยมากนะคะ นี่จากการ King Power ค่ะก็ต้องถามถ่ายกันนิดนึงค่ะเพราะว่าใกล้เทศกาลงานดีมาแล้วค่ะวันวาเลนไทน์พี่เต๋อฉันทวิชช์นะคะพี่ลุงที่แสนดีของน้องลิงนะคะ จะมีอะไรเซอร์ไพรส์นะคะรวมไปถึงความสัมพันธ์จะเริ่มขยับกันแล้วหรือเปล่า ค่ะ ค่ะ
ไปฟังน้องใหม่ดาวิกาในลุคนี้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐกันเลยค่ะ
วาเลนไทยทำงานนะคะใหม่ทำงาน
ก็ที่จริงแล้ววาเลนไทยก็เป็นวันที่ดีนะคะ

ก็ยังเขาเรียกไงก็เหมือนหมายถึงว่าเหมือนเดิมอะค่ะ
ก็ดูกันไปก่อนเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราได้ทำงานด้วยกันแล้วเราก็อยู่

คนได้เห็นภาพเพราะว่าเราก็โปรโมทละครด้วยอะไรอย่างนี้

มุ้งมิ้งขึ้นไหมเหรอคะหนูก็ไม่รู้ว่าแต่ก่อนพี่เต๋อเป็นยังไง
แต่ว่าพี่เต๋อก็เป็นเขาก็เป็นอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วค่ะก็น่ารักแบบนี้
คู่น่ารักเงียบแต่ลงรูปทีเนี่ย